แล้วก็หลอกคุยกับเด็กวัยรุ่นผู้ชาย
เมื่อเขาส่งภาพลามกอนาจารย์อวัยวะเพศต่างอะไรมาแล้ว
ตัวเองก็เก็บไว้นัดเขาออกมาเจอ
ทุกคนก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ไง
โปรไฟล์โอ้โหในสังคมออนไลน์นี่

ใช่ขับรถกงรถเก๋งมาหานัดเจอ
แล้วก็แบล็คเมลเขา บังคับให้เขามีเพศสมพันธ์ด้วย
แล้วตัวเองก็ใส่ถุงยางมั่งไม่ใส่มั่ง
วันนี้มีผู้เสียหายออกมาเพิ่มเติมอีกเยอะครับ

เป็นอดีตทหารนะชื่อว่านายจักริจค่อมสิงอายุสี่สิบสามปี
ก่อนหน้านี้เป็นทหารยศจ่าสิบเอก
ซึ่งวันนี้มีชายหนุ่มวัยสามสิบปี
พยานสำคัญที่รู้พฤติกรรมของนายคนนี้
แล้วก็ตัดสินใจส่งเรื่องร้องเรียนไปยังเพจ
ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ

บอกว่ามีผู้เสียหายที่เป็นรุ่นน้องในหมู่บ้าน
มาเล่าให้ฟังว่าถูกล่อลวงแล้วก็ถูกบังคับ
ให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยถึงสี่ครั้ง
เขาจึงปลอมตัวพูดคุยกับนายจักริต
สืบหาข้อมูลต่างจนพบว่าเหยื่อทุกคนที่เป็นเด็กวัยรุ่นชาย
ต่างถูกหลอกลวงแล้วก็ถูกบังคับข่มขืน
ส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าจะมีผู้เสียหายแค่เจ็ดสิบห้าราย
ตามที่นายจักริตบอกเชื่อว่าต้องมีมากกว่านี้
เพราะว่าพบจากข้อมูลในโลกโซเชียลเนี่ย
มีคนที่ติดต่อพูดคุยนัดเจอกับเขาเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยราย
แต่บางคนไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง
ก็เลยอยากบอกคนที่ถูกล่อลวงไป
แล้วก็ถูกบังคับให้มีเพศสมพันธ์กับเขาเนี่ย
ต้องออกมาต่อสู้มาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ในการเอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ให้ถึงที่สุด
เด็กคนนึงมันก็เอาเรื่องนี้มาฟ้องให้ผมฟังว่าเนี่ยมัน โดนคนคนนี้แอบอ้างตัวตอนแรกใช้รูปคนอื่นเข้ามาทักทายคุยกันครับ
แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กัน เสร็จแล้วก็ถูกแอบถ่ายคลิปไว้
แล้วไอ้ทหารคนนี้มันก็เอาคลิปนี้มาข่มขู่น้องผมเนี่ยอยู่ตลอด
จนต้องยอมให้มันมีอะไรด้วยเนี่ยประมาณ สามสี่ ครั้ง
น้องผมเนี่ยมันบอกว่ามันลองโหลดมันเห็นโฆษณาแอปเนี้ยมันลองโหลดมาเล่นดู
แล้วทีนี้มันก็เลื่อนดูมันก็ไปเจอผู้ชายคนนี้
ใช้โปรไฟล์ว่ารับสมัครแฟนจะมีเงินเดือนให้
อย่างเงี้ยครับมันก็เลยลอง ถ้าเข้าไปดูแล้วสุดท้ายมันก็นัดเจอกัน
ก็พอเจอกันมันก็บอกอยู่ว่ามันรูปมันก็ไม่ใช่แล้ว
ก็ไม่ใช่จากเหมือนอย่างตัวจริงแล้วแต่ทีนี้ก็
สำหรับตัวเด็กคนนี้นะมันบอกว่ามีข้อตกลงเรื่องเงิน คือถ้ายอมเนี่ย
จะมีเงินให้ มันก็เลยยอมตามภาษาเด็กแล้วสุดท้ายแล้ว มันก็โดนแอบตั้งกล้องถ่ายไว้ในรถครับ เพราะว่าหลังจากนั้นมาก็มีการใช้รูปภาพที่แอบถ่ายในรถน่ะมาเพื่อข่มขู่ให้ร่วมกลับมาร่วมมีเพศสัมพันธ์กันอีก ถ้าเข้าไปดูในเฟซตั้งแต่ก่อนหน้านี้มันเอาลงไว้เป็นร้อยพี่อันที่จริงนี่เจ็ดสิบนี่ผมว่ายังมันยังน้อยนะมันเคยมีลง คือมันจะ
คนเก่าๆมาเรื่อยๆอวดแฟน แล้วพอถามเข้าไปดูก็คือคนไอ้คนที่มันเอามาลงก็คือคนที่ปฏิเสธมันแล้วไม่ยอมไปมีอะไรกับมันแล้ว มันก็จะเอารูปมาลงมาประจานทุกคนที่มันเอารูปมาลง คือคนที่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับมันมาแล้ว ในในส่วนนั้นพอมั่นใจอย่างนั้นผมก็เลยเอาลุยแล้วทีนี้ต้องต้องเอาให้อยู่หมัดครับ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

สัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะเขาบังคับขู่เข็นจะแบล็คเมลเดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอไปเผยแพร่
เขาจะอ้างแบบนี้ตลอดจะขู่แบบนี้ตลอด
ถ้าเหยื่อคนไหนขัดขืนผู้ต้องหา
ข่มขืนในรถเก่งด้วยนะคะบางรายเนี่ย

แล้วมีกล้องถ่ายภาพอยู่ในรถด้วย
เตรียมจะแบล็คเมลเขาด้วยเนี่ย

สังคมออนไลน์ดาบสองคมนะ
การหลอกลวงนี้ง่ายมาก ครับ นะคะ